นอกจากท้องสนามหลวงแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะพาไปตรวจสอบกัน
ตอนนี้ประชาชนเองก็ทยอยเดินทางนะคะเข้าไปจับจอง
พื้นที่เพื่อร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่วัด
ราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
เพื่อที่จะเริ่มส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ตลอดทั้งวันเนี่ยทางวัดนะคะได้มีการเปิดพระอุโบสถให้ประชาชนเข้าไปกราบพระบรมราชสรีรางคาร
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่นี้นะคะ
ไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์นะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารค่ะ

บรรยากาศที่วัดราชบพิตรตอนนี้นะคะมีประชาชนต่างทยอยเดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่ค่ะ
เพื่อที่จะร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้นะคะ
โดยทางวัดค่ะก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับประชาชนเพื่อที่จะมาสวดมนต์ข้ามปี
ที่บริเวณโดยรอบพระอุโบสถค่ะ
เจ้าหน้าที่ของวัดราชบอพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
ได้จัดเตรียมสถานที่เก้าอี้พร้อมสายสินค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปีในคืนนี้
พร้อมกับจัดเตรียมโรงทานและน้ำดื่มไว้บริการประชาชนอีกด้วยค่ะ

ก็มีประชาชนเดินทางเข้ามาทำบุญที่วัด
พร้อมกับเข้ามากราบพระบรมรี ขออภัยค่ะกราบพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพระพุทธอังคีรสพระพุทธรูปสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้า
ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถวัดราชบพิษ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ค่ะ
โดยทางวัดราชบอพิษนั้นได้เปิดพระอุโบสถให้ประชาชนกราบสการะตลอดช่วงปีใหม่นี้
จากเดิมปกติจะไม่ได้ให้เปิดเข้านะคะ
เพราะจะเปิดช่วงวันสำคัญเท่านั้นค่ะ

ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ
สมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เสด็จลงทรงร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
และจากนั้นค่ะก็จะมีพิธีสวดพระมหาคาถาชยันโต

ก็จะมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดราชบอพิษในปีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ

ท่านใดที่ต้องการที่จะมาร่วมสวดมนต์

ตอนนี้ค่ะก็ยังเดินทางมาได้นะคะ
เพราะว่ามีพื้นที่นั้นเหลือเพียงพออีกจำนวนมากค่ะ

ทางวัดก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามากราบสการะ

ได้จนถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากวัดราชบพิตรค่ะ

ปีนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาเชิญชวนด้วย
นอกจากสองสถานที่สำคัญที่เรามาให้ได้ติดตามกันแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่ากันได้
ใช่ค่ะสะดวกที่บริเวณไหนใกล้ที่วัดไหน
ไปที่นั่นเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
หรือว่าใครที่เริ่มว่างตอนนี้ไปได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เพราะว่ามีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว ทุกๆวัดเลย นะคะ ใช่ ค่ะ